คุณผู้ชมไปดูเด็กยอดกระตันยูหน่อยนะคะ

หลังจากที่พ่อเสียชีวิตจากโรคไตวายเฉียบพลันค่ะ
น้องคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงจันทิดาจุนศรีนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งค่ะกำลังทำงานหนักนะคะ หาเงินจุนเจือครอบครัว ซึ่งเป็นภาระของน้องทำหน้าที่แทนคุณพ่อหลังจากที่เสียชีวิตจากโรค
มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
การเลี้ยงดูสี่ชีวิตในครอบครัว
ก็จะมีคุณแม่มีน้องชายเก้าขวบ
ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปสามนะคะ
และน้องป่วยเป็นโรคหืดหอบด้วยนะคะ

จะมีประมาณสัปดาห์ละสี่ร้อยบาทค่ะ
เพราะว่าเธอไปรับจ้างขายข้าวแกงหลังเลิกเรียนนะคะ

อาศัยอยู่ในบ้านที่ค่อนข้างซุดโทรมใกล้พังนะคะ

ส่วนรอบบ้านใช้ป้ายไวนิวกั้นเป็นฝาแทน
พื้นที่บ้านก็เป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้าน

ตอนกลางคืนไม่มีไฟฟ้าใช้
อยู่กันอย่างมืดมืดนะคะ
เธอบอกเธอกลัวความไม่ปลอดภัยค่ะ
น้องบอกว่าจะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวแบบนี้
ตามคำสั่งของพ่อที่สั่งเสียเอาไว้ก่อนตาย

ไม่ว่าจะเป็นการดูแลแม่และน้อง
อยากจะให้น้องเป็นคนดีของสังคม

และสิ่งที่อยากได้ตอนนี้มากที่สุดคือไฟฟ้า
เพราะถือว่ามีความจำเป็นมากในการใช้ชีวิต
และแม่อยากได้ไฟฟ้ามานานแล้วด้วยนะคะ
อยากจะเป็นตัวแทนของพ่อทำให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ